เป็นว่าช่วงแรกเราเริ่มอะไรที่เบา
เป็นสีสันในต่างจังหวัดกันก่อน
จะพาทั้งสองท่านรวมถึงคุณผู้ชมไปตลาดแห่งหนึ่งที่จังหวัดพิษณุโลก

ที่นั่นมีอาหารขายหลายอย่างทั้งคาวทั้งหวาน

เขาใช้คำย่อในการเป็นตัวโปรโมทขายสินค้า

เนี่ยนะเล็บมือนาง
เล็บมือเธอคืออะไร อะไร

คือคนเห็นก็สะดุดตาเอ๊ะอะไรว้า

หวีละสิบห้าบาทเพราะว่าตอนนี้อยู่ที่ประมาณสามสิบห้าบาทขึ้นไป
ใช่ค่ะก็ถือว่าถูกใจทั้งชื่อแล้วก็ถูกใจทั้งราคาด้วยนะคะ
ถือว่าเป็นลีลาการขายที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของนางรัตนาวันดีค่ะ
แม่ค้าในตลาดใต้เทศบาลหนึ่งอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก
ชาวบ้านมักเรียกกันที่นี่ว่าเป็นตลาดกิติกร

เห็นป้ายแบบนี้ก็เป็นการเชิญชวนลูกค้าได้อย่างดีนะคะ
อย่างที่บอกไปนี่แหละกล้วยน้ำว้าก็เขียนว้าว้า
ต้องอ่านอย่างนี้ว้า ว้า ว้า จะดี ไหมอะ ว้า
ส่วนกล้วยเล็บมือนางก็เขียนเล็บมือเธอ

กล้วยไข่เขียนว่าอะไรฮะ อ๋อ ไข่ไข่

ทีป้ายถ้าเขียนยาวมันก็ยาวไป
แล้วก็ตัวหนังสือก็อาจจะเล็กลงก็ทำให้ มองไม่ชัดเออ

ก็นางรัตนาเนี่ยขายมานานกว่าสิบปีแล้วค่ะ
ปกติก็จะขายกล้วยน้ำว้ากล้วยหอมกล้วยเล็บมือนาง
เนื่องจากว่าราคากล้วยนี้ถูกลงนะคะ

สะดุดตาให้หันมามองนี่แหละ
แล้วก็ยังใช้เทคนิคในการเป่าประกาศเชิญชวนด้วยนะคะ
บอกว่าอยากขายค่ะอยากขายว้าว
ว้าหวีละสิบห้าบาท ไข่จ้าไข่ คนนึกว่าจะไปซื้อไข่ไง นะฮะ
ค่ะก็มีคำย่อแบบนี้ดึงดูดใจ
อย่างที่ได้ดูไปนี่นะว่ามีนอกจากกล้วยก็มีผักด้วย
เช่นราคาห้าบาทราคาสิบบาท
ก็ว่าไปขายเฉดหรือขายบุ้งนะคะคนที่ผ่านไปผ่านมาก็อดยิ้มไม่ได้ล่ะ
ก็ต้องเข้าไปอุดหนุนหน่อยเป็นสีสันอีกแบบหนึ่งนะคะ
อืมนะครับก็ถือว่าเป็นเทคนิคทางการตลาด
ใช่ ครับ ใช่ ก็ฟังง่ายๆจะได้ซื้อง่ายๆ